เริ่มกันที่เรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะ
ก็ออกมาบอกนะคะว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่ง
เพราะว่าจะขออยู่ปราบรามทุจริตในวงการฟุตบอลให้หมดไปให้ได้ค่ะ
จากกรณีที่มีแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทย
ตั้งข้อสังเกตถึงผลงานของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ผลงานโดยรวมของทีมชาติไทยทุกชุด
ไม่ประสบความสำเร็จมากนักนะคะ

ก็เปิดเผยค่ะว่าการที่ทีมชาติไทยจะประสบความสำเร็จ

แต่ว่าที่ผ่านมานะคะก็ได้พยายามที่จะพัฒนา
แล้วก็ยกระดับวงการฟุตบอลไทยในทุกๆด้าน
รวมถึงการปราบรามขบวนการล็อกผลการแข่งขัน
ที่จะมีการเปิดเผยอีกในเร็วๆนี้ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอน
เพราะว่าจะขอล้างบางการทุจริตที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยก่อน
และที่ผ่านมาก็มีผู้ไม่หวังดีค่ะ
พยายามจะดิสเครดิตสมาคมชุดนี้
แต่ว่าไม่ได้สนใจและก็ขอเดินหน้าทำงานต่อไปค่ะ
ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องฟุตบอล
แต่วันที่ผมอาสาเข้ามาผมพูดชัดเจนว่า
ผมจะมาปัดกวาดหรือทำความสะอาด
มาจัดระเบียบการบริหารในสมาคม
และการกระทำที่ผิดกฎหมายในสมาคม
เพราะฉะนั้นกราบเรียนแฟนบอลเลยนะครับ
ไม่ต้องห่วง ไม่มีการลาออกเด็ดขาด
ผมจะอยู่ดำเนินคดีกับคนที่ทำไม่ดีไม่ชอบ
ทำผิดคิดร้ายกับวงการกีฬาฟุตบอล
และสมาคมกีฬาฟุตบอลแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้นะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะ
วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เวลา สี่โมงครึ่งนะคะ

ซึ่งปีนี้นะคะสมาคมก็จัด
เตรียมรางวัลไว้ทั้งสิ้น ยี่สิบหก รางวัลค่ะ
เพิ่มขึ้นมากขึ้นจากปีที่แล้วที่มี สิบเจ็ด รางวัลนะคะ
มีทั้งรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าแห่งปี

นักเตะต่างชาติยอดเยี่ยมดาว
วมไปถึงรางวัล President Awards ค่ะ ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับนักฟุตบอลที่ทำชื่อเสียงในระดับประเทศและนานาชาติ ซึ่งในปีนี้นะคะก็เป็นเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์คว้ารางวัลนี้ไปครอง ส่วนผู้ที่เป็นคนพิจารณารางวัลต่างๆนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ
ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมกับทุกรางวัลค่ะ
เพิ่งกลับมาที่ไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
อยากจะทำหน้าที่เพื่อชาติ พร้อมกับขอให้แฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ
หลังจากตกรอบในศึกอาเซียนคลับนะคะ
แต่สิ่งสำคัญที่ผมทนไม่ได้เลยคือ
คือขนาดเราไม่ได้เล่น แต่ผมเป็นนักฟุตบอลกีฬานักกีฬาทีมชาติไทย
นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนเล่นเพื่อแฟนบอลครับ
ทุกคนเล่นเพื่อตาที่หน้าอก
นักฟุตบอลไม่ได้เล่นเพื่อใครเขาเล่นเพื่อพวกคุณ

ฟุตบอลแพ้ แฟนบอลก็แพ้ผมก็แพ้ทุกคนเสียใจหมดครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า

พวกเราจะผ่านเข้ารอบไปด้วยกันครับ

สำหรับช้างศึกทีมชาติไทยสู้